อีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะก็เป็นการแถลงข่าวจับกลุ่มกลุ่ม
เป็นแก๊งลักทรัพย์นะคะวิธีการเขาเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์ไปขี่ประกบรถจักรยานยนต์อีกคันนึงแล้วถีบให้ล้ม
ทำแบบนี้หลายครั้งจนโดนจับได้

ก็มีผู้เสียหายมามาชี้ตัวมาดูการแถลงข่าว
ผู้เสียหายคนนึงทนไม่ไหวจริง
ทนไม่ไหวเลยกับการที่ถูกลักทรัพย์แบบนี้

ไหนจะถูกขโมยของไปกว่าสองหมื่นบาท
ก็เลยระบายอารมณ์กับผู้ต้องหาหนึ่งคน

ฟังจากคำพูดแล้วก็น่าจะโมโหพอสมควร

อารมณ์คนทำงานหากินแล้วโดนขโมยของแบบนี้นะคะ

กว่าจะได้เงินมามันลำบากมันเหนื่อยนะ

ใช่ค่ะซึ่งผู้เสียหายคนนี้ที่ก็คือนางสุเทียบตันกำเนิดนะคะ
หนึ่งในผู้เสียหายมาชี้ตัวระบายความรู้สึกด่าทอพูดจาติเตียน
และที่สำคัญคุณผู้ชมเดินเข้าไปตบด้วย
กลางวงแถลงข่าวนี่เลยต่อหน้าต่อตาตำรวจนี่แหละคือเขาทนไม่ไหว
เพราะว่าถูกถีบรถล้มแล้วก็ชิงทรัพย์
ทรัพย์ที่ถูกขโมยไปเนี่ยมีทั้งพระเลี่ยมทองพระเครื่อง
แล้วก็เงินสดเกือบสองหมื่นบาทค่ะ
ซึ่งทางตำรวจภูทรโพธารามจังหวัดราชบุรี
ก็จับตัวผู้ก่อเหตุได้สองคน
สองคนนี้คือนายละพัดรดาสายพงพันธ์วัยยี่สิบแปดปี
แล้วก็นายสงกรานลีน้อยวัยสามสิบสามปี
คนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ชายอีกคนนึงเป็นผู้ชายหัวใจผู้หญิง

ซึ่งของกลางที่จับมาได้ด้วยก็มีทั้งกระเป๋าสะพาย
กระเป๋าถือแบบผู้หญิงกว่าสิบใบ
โทรศัพท์มือถือสามเครื่องรถจักรยานยนต์หนึ่งคัน
ไปตามจับมาได้ที่ห้องเช่าในอำเภอบางแพรค่ะ
สองคนนี้อย่างที่เล่าไปตอนต้นว่าเขาออกตระเวนชิงทรัพย์โดยใช้วิธีการขี่รถจักรยานยนต์ประกบผู้เสียหายที่เป็นผู้หญิง
แล้วก็ต้องขี่รถจักรยานยนต์มาคนเดียว
หลังจากประกบแล้วก็จะถีบรถให้ล้มแล้วก็ชิงทรัพย์นำไปเที่ยวเตร

สองผู้ต้องหายอมรับสารภาพนะคะว่าทำแบบนี้มาแล้วไม่ต่ำกว่าเจ็ดครั้งด้วยกัน
ซึ่งนอกจากที่จะถูกนำตัวมาแถลงข่าวจับตัวได้ครั้งนี้เนี่ย
สองคนนี้ยังมีหมายจับของศาลจังหวัดราชบุรีในคดีลักทรัพย์พระเครื่องมูลค่ากว่า หกแสน บาทติดตัวอีกด้วยนะคะ
ก็ตอนนี้น่าจะต้องไปชดใช้ในสิ่งที่ทำรับผิดชอบในการกระทำตามกฎหมายแล้วล่ะ
ค่ะก็เห็นผู้ต้องหาหันไปยกมือไหว้ด้วยนะ